สวัสดีครับอยู่ผมจุด้งในสบัดทั่วไทยนั่นเองครับและตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองฮะ
จังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ฮะมีแหล่งน้ำเค็มที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยนะครับ
และที่สำคัญฮะมีพืชชนิดหนึ่งฮะนั่นก็คือสาหร่ายพวงองุ่นครับ
หลายคนคงจะเคยทาน แต่ไม่รู้ว่าฟาร์มสาหร่ายพวงองุ่นเขาทำกันอย่างไร
เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับสาหร่ายพวงองุ่นให้มากกว่านี้

และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้จัดการฟาร์มนะครับ
สวัสดีน้องโอครับสวัสดีครับ
โอครับจุดเริ่มต้นที่มาทำฟาร์มแห่งนี้ฮะเพราะอะไรฮะ
ได้ทำการวิจัยแล้ว ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายมาก ฮะ
เขาก็เลยได้ลองให้เกษตรกรนะครับลองมาเพาะเลี้ยงเป็นเชิงพาณิชย์
ต้นพันธุ์เริ่มแรกเลยเราเอาเข้ามาจากที่ประเทศญี่ปุ่นครับ

พื้นที่ทั้งหมดของที่ฟาร์มตอนนี้จะมีอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ไร่ครับ

ราคาขายของสาหร่ายพวงองุ่นปกติเขาขายกันเท่าไหร่
ของที่ประมงก็คือจะอยู่ที่กิโลกรัมละ
ที่นี่เนี่ยยังเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับของที่ฟาร์มจะเป็นฐานการเรียนรู้

ข้างในเลยใช่ไหมครับ ไปกันเลยครับ ใช่ครับ

วิธีการเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่น

คัดออกจากที่เราส่งลูกค้าครับ
เราก็จะเอาไปปักลงในบ่อ

เดี๋ยวเราลองลงไปในบ่อดีกว่า
แล้วก็ไปรู้วิธีการทำจริงๆว่าเขาทำกันอย่างไร

ครับ เดี๋ยวไปดูฮะ เปลี่ยนชุดกันสักหน่อยอ่า

ผู้ที่จะพาเราลงบ่อสาหร่ายพวงองุ่น

ลองลุยไปเพาะชำข้างในเลยฮะ

ไปกันเลยครับ
คนนี้มันทำการเพาะปลูกไม่ถนัดฮะ
อยากรู้เหลือเกินว่าน้ำมันจะลึกแค่ไหน

เฮ้ยเรา

เดี๋ยวเราจะเอาสาหร่ายพวงุ่นไปพักน้ำใช่ไหมฮะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอามาพักไว้ในถังครับ
แล้วก็จะเป็นกระบวนการตัดแต่งครับ
อันนี้อันนี้คุณแม่คัดคัดตรงไหนออกฮะ

พี่เรียกพี่ได้ไหม
เอาสีแดงกับสีขาวเราไม่ใช้จ้ะ

เดี๋ยวไปชิมกันเลยครับ ไปเลย

แล้วเราก็น็อกในน้ำแข็งทานแล้ว
อร่อยไม่เค็มไม่คาว

มาครับเดี๋ยวเราจะเริ่มลองทานแล้วนะครับ

สำหรับใครที่อยากมาชิมสาหร่ายพวงองุ่น
และดูการเพาะเลี้ยงที่ฟาร์มแห่งนี้
สามารถมาได้อย่างไรบ้างครับ

สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณโอมากเลยนะครับ

ครับ

สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัด
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์